รุนสวัสดิ์ค่ะพบกับชิสาในรู้ก่อนร้อนหนาวเป็นประจำทุกวันหยุดสุดสัปดาห์นะคะ
เช้าแบบนี้ใครที่กำลังหาอะไรอุ่นทานที่ฉันแนะนำขนมตาลนี้เลยค่ะ
เพราะช่วงนี้นี่ตานออกเยอะมากจริง
แต่ถ้าใครจะออกจากบ้านไปไหนเราก็อย่าลืมตรวจสอบสภาพอากาศกันหน่อย
โดยเฉพาะพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรเพราะว่าช่วงนี้ฝนจะมาอีกแล้วค่ะ
ก็จะขอเตือนกันนะคะว่าตั้งแต่วันหยุดสุดสัปดาห์นี้ไปจนถึงกลางสัปดาห์หน้าฝนจะตกชุกเพิ่มมากขึ้น
เนื่องจากตอนบนของประเทศจะมีร่องฝนมีกำลังแรงขึ้นขณะเดียวกัน
ลมประจำฤดูก็มีกำลังแรงเช่นกันนะคะ
ส่งผลทำให้ทั่วประเทศไทยทุกภาคมีฝนตกเพิ่มมากขึ้น
โดยเฉพาะพื้นที่รุ่มต่ำพื้นที่เสี่ยงที่ลาดเชิงเขารวมถึงพื้นที่ที่ตกประจำ
ซึ่งมันก็จะตกกระจายกันไปโดยมากแล้วจะตกในช่วงบ่ายถึงเย็น

โดยเฉพาะบริเวณที่มีฝนคลื่นก็จะสูงมากหน่อย
ดังนั้นเรือเล็กควรงดออกจากฝั่งหรือระมัดระวังเรื่องของการเดินเรือด้วยนะคะ
ตั้งแต่วันที่ยี่สิบถึงยี่สิบสามสิงหาคมสภาพอากาศแต่ละพื้นที่เป็นอย่างไรตรวจสอบกันหน่อยค่ะ
สำหรับภาคเหนือและภาคอีสานนะคะจะมีฝนฟ้าขนองร้อยละ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ของพื้นที่
ให้ระมัดระวังอันตรายจากฝนตกสะสมเสี่ยงภัยน้ำท่วมฉับพลัน
เกษตรกรควรเร่งทำทางระบายน้ำระวังโรคพืชจากเชื้อราในพืช
ไม่ควรปล่อยให้สัตว์อยู่ในที่ชื้นแฉะนะคะ
ส่วนภาคกลางและภาคตะวันออกจะมีฝนฟ้าขนองร้อยละหกสิบถึงแปดสิบของพื้นที่
พื้นที่ริมทะเลจุดที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่าสองเมตร

เตือนพื้นที่รุ่มต่ำน้ำท่วมซ้ำซาก
เร่งยกของมีค่าขึ้นสู่ที่สูงทำทางระบายน้ำ
ส่วนเกษตรกรให้ระมัดระวังโรคพืชจากเชื้อราในพืชแบคทีเรียในดิน
และไม่ควรปล่อยให้สัตว์อยู่ในที่ชื้นแฉะนะคะ
ส่วนภาคใต้นั้นจะมีฝนทั้งสองฝั่งร้อยละสามสิบถึงหกสิบของพื้นที่ค่ะ
ทะเลจุดที่มีฝนคลื่นจะสูงมากกว่าสองเมตร
เกษตรกรให้ระมัดระวังโรคพืชจากเชื้อราในพืช
และควรเปิดเครื่องตีน้ำเพิ่มออกซิเจนให้กับสัตว์น้ำในช่วงฝนตกนี้ด้วยนะคะ
เตือนกันอย่างนี้นะคะว่าช่วงสุดสัปดาห์นี้ไปจนถึงกลางสัปดาห์จะมีฝนตกชุกมากขึ้น
โดยเฉพาะตอนกลางกับตอนบนของประเทศดังนั้นต้องเตรียมการรับมือเอาไว้ด้วยค่ะ
ส่วนตอนนี้นะคะเตรียมออเดอร์ก่อนเพราะว่าสั่งกันเข้ามารัวเลยค่ะ
คงจะต้องไปดูแล้วแหละว่าออเดอร์มีเท่าไหร่แล้วในหม้อนั้นมีพอหรือเปล่า
เดือดแล้วไปก่อนนะคะพรุ่งนี้เจอกันใหม่สวัสดีค่ะ